การเตรียมร่างแบบสำหรับการทำผ้าหน้าโขน จะเป็นขั้นตอนแรกของการทำผ้าหน้าโขน
ที่ลงรายละเอียดของลวดลายไว้ก่อนในกระดาษไข ช่างจะได้กำหนดพื้นที่การปักได้อย่างชัดเจน
ซึ่งการร่างแบบไว้ก่อนถือเป็นการช่วยให้ช่างปักลวดลายได้สะดวกมากขึ้น
ทั้งยังช่วยในการกำหนดขนาดสัดส่วนของลวดลาย กับขนาดของผ้าหน้าโขน
ให้มีความพอดีกัน เป็นการจัดระยะการปักให้พอดี
ไม่ปักแน่นทึบจนเกินไป จึงจะเกิดลวดลายที่สวยงามเด่นชัด